นี่ดิฉันได้ดูข่าวข่าวหนึ่งนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
มีเจ้าของธุรกิจเขาอยากช่วยลูกน้อง
คือตอนนี้มันก็ตกงานกันหมดใช่ไหมเขาขายรถเลยนะสองคัน
ฉันก็เลยนึกถึงคนในวงการบันเทิงท่านหนึ่งนะคะ

คุณผู้ชมจำได้ไหมคะคนนี้เขามีธุรกิจนะคะคลินิก
คือลำพังตัวเองนะพูดตรงก็คือกระทบอยู่แล้วนะคะเจ้าของธุรกิจ
ลูกน้องเนี่ยประกอบไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนทำความสะ
อาดพนักงานต้อนรับยี่สิบกว่าคนน่ะ

ทำออกมาผลิตเองเนี่ยเอาไปทำแบบขนมจงขนมจีนได้เลยนะ
คือเป็นสูตรมาจากภรรยาเขาคุณแอปเปิ้ล

คุณผู้ชมคือเขาออกแบบเองหมดเลย
ผลิตเองนะคะแล้วก็แพ็คส่งเองเลย

ตามไลน์คือสร้างอาชีพให้ลูกน้องคุณผู้ชม

นี่วันที่ขอสัมภาษณ์เนี่ยเขาอัดคลิปตอนต้มให้ดูด้วยนะน่าทานมากจริง

ถ้าใครสนใจคุณผู้ชมนะคะก็ติดต่อไปได้นะคะมันมันจะมีเบอร์ไลน์อยู่นะคะก็ติดต่อได้นะคะ

ที่สำคัญนะคะมีหลายอย่างด้วยนะคะ
ก็ถามเหมือนกันแล้วเอายังไง เปิดเมื่อไหร่ล่ะ
เขาบอกว่าตอนแรกที่คุยกันไว้นะคะคือสองสิงหาคมนะคะ

ก็เป็นว่าเนี่ยคุณผู้ชมก็อุดหนุนกันไปก่อนนะคะ
ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันไปฟังสัมภาษณ์สักเล็กน้อยค่ะ
เราก็คิดอะต้นทุนเราต้นทุนเราคือยี่สิบห้าบาท
ก็บอกพนักงานเลยโอนเงินมาให้พี่แค่ยี่สิบห้าบาท

นะฮะคนคนที่ส่งข้อความ
ไปซื้อเนี่ยเขาจะให้กำลังใจพนักงานผมด้วย
ดองแช่อิ่มมีทั้งกระท้อน

อากาศเนี่ยนะฝนตกพร่ำอากาศเย็น
ได้นี่ก๋วยจั๊บนะเส้นยวนร้อนนะโอ้โห

แล้วก็รอลุ้นเนาะว่าเมื่อไหร่วันที่หนึ่งจะมา

โอ๊ยเรื่องเลขเนี่ยขอให้บอกเลยนะคุณผู้ชม

จะบอกว่าใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันนะ